เดี๋ยวไปดูราคาของผักกันก่อนนะคะว่าวันนี้ผักเป็นยังไงบ้าง
เริ่มจะหน้าหนาวแล้วไม่รู้ราคาผักจะแพงหรือเปล่ามาดูกันค่ะ
ผักบุ้งจีนวันนี้ค่ะสามสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
มะนาวลูกละสี่บาทค่ะผักชีไทยหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ
แล้วก็พริกจินดาแดงวันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ

หมูเนื้อแดงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมอันนี้คงที่นะ
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็นี่ค่ะไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟอง
ไปทำชะอมชุบไข่ทอดกันดีกว่าค่ะหิวแล้ว